ติดตามประเด็นทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวออกมานะคะ
ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของโผล่คอรมอสามสิบหกที่นั่ง
ตอนนี้บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะไม่มีการขยับเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้ดนตรีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีใครขยับไปไหนอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าโฉมหน้าเนี่ยยังไม่มีใครทราบจริงว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
วันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางไปทำงานตามปกติ
หลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วทีมข่าวก็ประจำ
รอท่านขึ้นโพเดียมตอบคำถามนะคะ
แล้วก็ยิงคำถามนี้เกี่ยวกับรายชื่อคณะรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรียืนยันว่ารายชื่อมันก็นิ่งแล้วแหละ
ตอนนี้รอตรวจสอบให้เรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็คือนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะ
คาดว่าน่าจะเห็นโฉมหน้ารัฐมนตรีทั้งหมดน่าจะเป็นช่วงเดือนหน้า
ก็รอกันอีกสักพักนะคะประมาณสองสัปดาห์ไม่เกินนี้
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยการจัดทำรายชื่อคณะรัฐมนตรี
ใกล้เรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคส่งมา
ยืนยันว่าตอนนี้ทุกอย่างนิ่งแล้วนะคะ
โดยจะนำขึ้นทุนกล้าวทูลกระหม่อมภายในเดือนนี้
และจะได้เห็นโฉมหน้าของคณะรัฐมนตรีใหม่ภายในเดือนหน้า
พร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
เพราะว่าในโผล่เขามีการระบุว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วจะมีการควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
เป็นกระแสข่าวออกมานะคะก็ต้องถามนะคะ
ท่านก็ไม่ได้ตอบตรงนะตอบแต่เพียงว่าก็ยังไม่ทราบ
แต่ถ้าถามว่าอยากหรือไม่ก็ต้องตอบว่าไม่อยาก
ไม่ทราบแล้วก็ไม่อยากด้วยนะคะ
แต่บอกผ่านมาด้วยนะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะกองทัพเขามีระบบควบคุมและมีระเบียบวินัย
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ ไม่นิ่งได้ไงเพราะมันมันมันก็มีแค่สามสิบหกที่นะ รวมนายกก็อีกสามสิบหกคนจะเอาที่ไหนมาอีกอะ แล้วก็ต้องเอาไปก่อน นะจัดให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันจะทำไงกันต่อไป แล้วใครที่ไม่ได้เราจะมาช่วยงานตรงไหนใช่ไหม นั้นทุกคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ เลือกตั้งมาแล้วแล้วตัวเองไม่มีบทบาทเป็นรัฐมนตรีมันจะเป็นรัฐมนตรีกันได้หมดไหมล่ะ มาต่อกันที่เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างนะคะ

เรื่องของการประชุมภายใน
มีข่าวออกมาว่านายอิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่อของพักเนี่ย
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
วิจารณ์การส่งคนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ทั้งที่บุคคลนั้นเป็นสิบหกเสียงที่ลงมติ
ไม่ต้องการให้พักสนับสนุนพลเอกประยุจันทร์โอชา

และในช่วงที่มีการประชุมกันถึงขั้นโวยวายทุบโต๊ะใส่กันเลย

นายจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะ
ออกมายืนยันว่าพักไม่ได้มีความขัดแย้งกันขนาดนั้น
โดยระบุว่าที่ผ่านมาพูดคุยกับนายอิสระสมชัยมาโดยตลอด
เชื่อว่าทุกคนเข้าใจกระบวนการของพัก
และทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน
สรุปก็คือปฏิเสธว่าภายในพักไม่ได้มีการทะเลาะกัน
เกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อโคต้ารัฐมนตรีที่พักได้มาทั้ง

มาดูนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนา
ก็พูดถึงกรณีการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีของพักร่วมรัฐบาล
ที่พรรคชาติไทยพัฒนาได้รับการจัดสรรสองตำแหน่ง
หนึ่งในนั้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งก็บอกว่าเป็นไปตามข่าวที่พักจะได้รับค่ะ
ส่วนกรณีของนายดำรงพิเดชสสพรรครักผืนป่าประเทศไทยนั้น
ยืนยันว่าข้อตกลงระหว่างพักพลังประชารัฐกับพักชาติไทย

ผลกระทบหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไร
อันนั้นเป็นเรื่องของแก่นำจัดตั้งรัฐบาลนะ
เพราะคุณดำรงพิเดชบอกว่าถ้าไม่ได้ตำแหน่งนี้

ส่วนนายอาดิลานอาลีอิสเพาะสสยะลาเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐ
ก็พูดถึงกระแสข่าวกลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐภาคใต้
ที่ไม่พอใจพักที่ไม่ได้จัดสรรตำแหน่งใดให้กับทางกลุ่ม
ยืนยันว่าสสพลังประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและเข้าร่วมในการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะ

ก็ได้นำสสกลุ่มด้ามขวานและสสอีสานของพรรค
รองเก้าอี้รัฐมนตรีกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรารอทีเดียวแล้วกันนะ

จะได้เห็นชมหน้า สามสิบหก ที่นั่งคณะรัฐมนตรีชุดนี้ค่ะ
อ่าได้เห็นสักทีนะรอคอยกันมานานนะคะ